ว่ามันพยายามเลื้อยไปหาบ้านคน

คือไม่รู้ว่าเข้าไปได้ยังไงเหมือนกันนะคุณผู้ชมครับ
งูสิงหางลายยาวประมาณสักเมตรครึ่งได้
แล้วมันเนี่ยก็ยังลากไม้สอยมะพร้าวติดมาด้วย

มันเลื้อยเข้าไปที่บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดสี่ทับหนึ่งหมู่สิบสอง
ตะบนควนทองอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
เนี่ยฮะมืดก็มืดต้องส่องไฟกัน

เอามาช่วยกันหน่อยเอาไม้สอยมะพร้าว
ออกจากท่อมาหน่อยนะฮะ

พี่กู้ภัยต้องมาแล้วนี่แล้วพี่กู้ภัยก็มาแล้ว

แล้วก็ใช้ค้อนทุบให้มันแตก

พันธ์นะฮะเจ้าของบ้านที่ถ่ายคลิปนี้เนี่ยบอกว่าตอนแรกเนี่ยนะพ่อได้ยินเสียงอะไรผิดปกติอยู่หลังบ้าน
แล้วก็มันก็ลากไม้สอยมะพร้าวมาด้วยนะครับ
ยอมรับว่าตอนเห็นนะขำก็ขำกลัวก็กลัวนะ
ส่วนเพื่อนบ้านเนี่ยมาช่วยลุ้นไม่ลุ้นเปล่า

จะตียังไงล่ะเนี่ย อ่าตียังไงใช่ไหมตียังไงใช่ไหม
งูตัวหนึ่งมีไม้สอยมะพร้าวติดมาด้วยอีกอันหนึ่ง

แต่ท่อแต่งูเข้าทางออกสองทาง